คุณผู้ชมคะพามาดูงานนี้กันหน่อยค่ะ

สองพี่น้องกู้ภัยใจพระค่ะ
พี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
พร้อมด้วยเพื่อนพ้องพี่น้องมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
พาประชาชนค่ะมาที่ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
ภายในป้อมพระจุลจอมเก้าอำเภอพระสมุทรเจดี

เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของเสด็จพ่อรอห้าค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีค่ะ
พี่ท็อปพี่ไทยนะคะควักเงินกว่าห้าแสนบาท
จัดพิธีบวงสวงใหญ่มีการจัดทำเค้กใหญ่
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยค่ะห้าร้อยเก้าสิบปอนด์ค่ะ
ถวายนะคะโดยมีการจำลองมาจากเรือหลวงแม่กลองเสมือนจริงเลย ค่ะ
มาวางไว้บนเค้กใหญ่ด้วยพร้อมด้วยบายสีชุดใหญ่นะคะ
โดยปีนี้นะคะเป็นปีที่พี่ท็อปพี่ไทย
จัดงานบวงสวงเป็นปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ
ได้รับความสนใจจากประชาชนค่ะ
เดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากเลย
ปีนี้นะคะทั้งคู่ยังพาคุณแม่ปรางทิพย์วัย แปดสิบสาม ปีเนี่ยคุณผู้ชมมาด้วย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือค่ะ
พี่ท็อปเล่านะคะว่าความเชื่อส่วนตัวค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนทักพี่ท็อปเสมอเลยนะคะว่า
ในอดีตชาติเนี่ยตนเองเคยรับใช้เสด็จพ่อรอห้ามาก่อนค่ะ

และพิธีที่เกิดขึ้นนั้นเชื่อว่าพระองค์ท่านรับรู้ได้
ไปฟังพี่ท็อปเล่าเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะ

เพราะผมเนี่ยสัมผัสมาตั้งแต่ที่ผมเข้ามารับใช้พระองค์ท่าน
ตั้งแต่ลานพระรูปทรงม้านะครับ
ผมมีนิมิตในการฝันมีการสัมผัสกับพระองค์ท่าน
มันเป็นเหมือนกับชีวิตที่ทำไมต้องเป็นผมมาทำ

พระองค์ท่านทรงรับรู้ว่าสิ่งที่เราทำให้พระองค์ท่าน
เพราะฉะนั้นจะไม่ให้มีพายุฝนโอ้โหเข้า

ฝนลงไปโปรยเหมือนกับน้ำมนต์ ใช่

จริงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกนะ
ใช่แต่พอไหว้เสร็จปุ๊บหยุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าปีนี้พี่ท็อปอธิษฐานขอพรอะไรจากพระองค์ท่านนะคะ
พี่ท็อปบอกแบบนี้ค่ะอยากให้ประเทศไทยสงบสุข
คนไทยรักและก็สามัคคีกันค่ะ
อยากอธิษฐานให้บ้านเมืองของเราสงบสุขนะครับ
บ้านเมืองของเรารักไข้ปองดองกันนะครับ
แล้วก็ประเทศไทยก็ยังมีสถาบัน
สามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ถ้าเป็นคนไทยต้องมีสามสถาบันนี้ครับ
อธิษฐานนะว่าให้คนไทยทุกคนมีความสุข
แล้วพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ สาธุเพียงค่ะ ทุกคน happy อืม ค่ะ สาธุ จริงๆ ใช่อยากเห็นคนไทยสงบ สุขอยากเห็นเมืองไทยสงบสุขนะนี่ก็เป็นคำขอจากทั้งพี่ท็อปพี่ไทยและพวกเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณ ผู้ชม ค่ะ